ถ้าพูดถึงนักร้องหนุ่มดังพันกรบุญจินดาคุณว่าเขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
เลยว่าท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับ
รู้เลยว่าโตมากับพี่ดังเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้วคุณ
ปีแห่งความหลังล่าสุดค่ะเขาจัดมินิคอนเสิร์ตเพื่อเอาใจแฟนคลับกับแฟนมิตติ้งของเขาโดยเฉพาะ
บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าอบอุ่นอบอุ่นค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศของมินิคอนเสิร์ตนะคะเอาใจแฟนเพลง
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีนะคะที่นักร้องหนุ่มดังพันกรบุญยจินดาของเราเนี่ย
โลดแล่นอยู่บนถนนสายดนตรีแล้วก็มีผลงานเพลงฮิตติดหูแฟนๆมากมายอย่างเพลงเมื่อสักครู่ที่เชอรี่ร้องไป
งานนี้นักร้องหนุ่มก็เลยขอขอบคุณแฟนคลับด้วยการจัดงานปาร์ตี้พร้อมกับมินิคอนเสิร์ต
ขนเอาเพลงฮิตเพลงดังของเจ้าตัวในอดีตกลับมาหวนรำลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกและอบอุ่น โดยหนุ่มดังเผยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังซุ่มจัดเตรียมคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาในรอบ ห้า ปีที่หายไปอีกด้วย
คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าอย่างแน่นอน แต่เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้หายคิดถึง ในปีนี้ก็เลยมีซิงเกิลใหม่มาฝากกันก่อนนะคะ
ได้ร้องเพลงแล้วก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับแฟนๆของนางด้วยที่ไม่ได้เจอกันนาน
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่หลายท่านที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน

ก็ตั้งใจทำงานดีสร้างสรรค์
มีสาระมีให้แง่คิด
ให้ทุกอย่างผ่านเสียงเพลง
ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันตลอดไป

ประมาณห้าหรือหกปีอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับก็คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดว่าต้องได้เวลาเคาะสนิมซะหน่อย

คงคงเป็นแนวคงไม่เชิงเลยไม่เรียกว่าเพลงเร็วดีกว่า
เรียกว่าเป็นเพลงเพลงช้าๆแต่มีจังหวะ

เหลือแค่แค่ตบแต่งเนื้ออีกนิดหน่อยครับผม

ก็คงน่าจะปีนี้แหละครับ
เวลาผ่านไปเพลงพี่ดังลุคพี่ดังก็แซ่บมากยิ่งขึ้นนะคุณ

อย่างเพลงล่าสุดเพลงแรงที่เอาอ้ำพัชราภามา
เชื่อดเฉือนโอ้โหแซ่บมาก
ที่ไม่ทำเพราะฉันกลัวเชื้อชัวร์ติดมือ

อินอินมากนะจุดนี้